เดี๋ยวไปดูผมเอาเท้าเหยียบกั้งกันบ้าง
เป็นวิถีประมงสุดแปลกนะครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดตราดครับ
ชาวประมงพื้นที่บ้านท่าระแนะตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองตราดครับ
ทอดวิธีการจับกั้งที่แปลกแตกต่างจากชาวประมงที่อื่น
และกลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบวิถีชาวบ้านไปแล้ว
หากใครต้องการจับกั้งด้วยวิถีชาวบ้านคือการเหยียบกั้งนะครับ
ก็ชาวบ้านมีเรือหางยาวไว้บริการแล้วก็เอาออกไปในทะเลนะ
มีไม้ไผ่ขนาดเบาะมือไปสักลำหนึ่งจากนั้นก็ดับเครื่องครับเงียบเงียบนะ
ใช้ไม้ไผ่เนี่ยทอไปยังจุดที่น้ำมันใสแต่ต้องไม่ลึกมากนะครับ
ไปทำไมไปหารูกั้งครับโดยรูกั้งเนี่ยนะครับมันจะแตกต่างจากรูของสัตว์น้ำอื่น
มันจะเป็นรูกลมๆสอง สองรูครับคุณผู้ชมฮะ มันจะอยู่ไม่ห่างกันนักนะ ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ต้องให้คนที่ชำนาญเขาดูแหละชี้จุดให้
เมื่อเห็นนี่จับได้แล้วเมื่อเห็นรูกั้งแล้วนะครับใช้ไม้ไผ่แทงลงไปในรู
ถ้ามีตัวนะฟองอากาศมันจะลอยขึ้นมา อ่าเห็นแล้วฟองมีแล้วล่ะ
ครับผมพอฟองอากาศลอยขึ้นมาเสร็จปั๊บนะครับใช้เท้าเหยียบไปที่รูเลย
กั้งมันจะหนีออกมาคราวนี้เอามือจับเลยครับนี่แหละฮะ
เขาบอกว่าจับง่ายดายเลยแต่ถ้าเราไปจับไม่รู้ว่าจะจับได้หรือเปล่
แต่ว่าตัวเขาก็แข็งนะมันก็น่ากลัวน่ากลัวนะ
ทอดกระเทียมนะ ใครสนใจไปเที่ยวได้นะครับ
สามารถเที่ยวได้ตลอดปีนะครับช่วยกันอนุรักษ์วิถีชีวิตของชุมชนเอาไว้นะครับ
ยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยครับ